นี่พาคุณผู้ชมไปดูก้าวแรกของนวัตกรรมในการจัดการของเสียครับ
มีการนำปัสสาวะไปผ่านกระบวนการทางเคมีจนกลายเป็นปุ๋ย
และสามารถทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ครับ
ความจุกว่า หกหมื่น ที่นั่งครับในรัฐฟลอริดาของสหรัฐ
ซึ่งในทุกครั้งที่มีการแข่งขันแมทสำคัญก็จะมีคอกีฬาไปนั่งชมเต็มสนาม
และสิ่งที่ตามมาคือของเสียจำนวนมหาศาลรวมไปถึงปัสสาวะด้วย
แต่ว่าในตอนนี้ครับมีความพยายามของนักวิทยาศาสตร์ที่นำของเสียอย่างปัสสาวะจาก
สนามกีฬาแห่งนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ผ่านการสกัดแร่ธาตุสำคัญเช่นไนโตรเจน
โดยใช้กระบวนการทางเคมีและนำแร่ธาตุเหล่านี้กลับมาเป็นปุ๋ยเลี้ยงญาติในสนามนะครับ
ศาสตราจารย์เทรเวอร์โบเยอร์นะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม
ในฐานะหนึ่งทีมวิจัยก็มั่นใจว่าการวิจัยเปลี่ยนปัสสาวะเป็นปุ๋ยชั้นดีประสบความสำเร็จในแง่ของการทดลองอย่างแน่นอน
แต่เขาก็ยอมรับว่าความท้าทายสำคัญคือการที่สนามกีฬาเนี่ยต้องลงทุนเปลี่ยนระบบห้องน้ำใหม่ให้สามารถแยกแร่ธาตุออกจากปัสสาวะได้อย่างอัตโนมัตินะครับ
โดยที่ไม่ต้องนำไปเข้าห้องแลบและที่น่าท้าทายยิ่งกว่านั้นก็คือการเปลี่ยนทัศนคติของคนให้เชื่อว่าปัสสาวะก็สามารถนำมาเปลี่ยนแปลงให้เกิดประโยชน์ได้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ของเสียที่น่าขยักแขยงเท่านั้นครับ